เรื่องแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล บอกว่านายจ้างอะไรนะ มีการเพิ่มค่าแรงให้ อ่าใช่
แล้วก็จ่ายเงินล่าช้าคือไปจ่ายนู่นสักสิบพฤศจิกาใช่ไหม
เอาเงินมาล่อบอกจะจ่ายเพิ่มให้นะให้อยู่ทำงานต่อและสุดท้ายก็เลื่อนการจ่ายยืดเวลาออกไปนะ
ยกพันออกหูเลยก็เลยยกหูต่อสายตรง ถึงนักทูตอิสราเอล วันก่อน ถูกต้อง นี่ เอาจริง
เอาจริงเราได้ข้อมูลมาตอนแรกว่าเพิ่มให้สองหมื่นใช่ไหม
แต่เดี๋ยวดูนะแรงงานไทยในอิสราเอลที่เขาบอกว่าเขาเจอมากับตัวเลย
เพิ่มเงินให้ก็จริงเพิ่มเงินให้เท่าไหร่ล่ะเกือบสามเท่าเพื่อให้อยู่ต่อ
แต่ถามว่าเอาจริงๆตัวแรงงานไทยคนนี้อยู่ต่อไหมเขาเลือกที่จะไม่อยู่ต่อค่ะ
นายจ้างไม่ยังไม่จ่ายเลยครับสามวันแล้วครับรอ
เลื่อนไปวันนู้นเลื่อนไปวันนี้ครับ
ได้ยินข่าวว่าคนไทยจะกลับบ้าน
เริ่มจะตุกติกครับเริ่มไม่อยากจ่าย
เริ่มไม่อยากจ่ายเงินที่ทำงานไว้ครับ ครับผม
ครับฝากเพื่อนๆในอิสราเอลด้วยครับ
ช่วงนี้นายจ้างอยากจ่ายเงินยากหน่อยครับ
คนนี้คือในออฟค่ะออฟวรวุฒิศรีคำ
เป็นแรงงานไทยอยู่ในอิสราเอลนั่นแหละอัดคลิปนี้มา
แล้วก็ฝากไปถึงแรงงานไทยในอิสราเอลคนอื่นด้วย
เพราะว่าผมกับเพื่อนแรงงานโดนในจ้างเบี้ยวจ่ายค่าแรง
เห็นไหมยื้อยื้อยื้ออยู่นั่นทวงถามไปสามวัน
จ้างบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเป็นเงินสดแต่ไหนไม่เห็นมีเลย
ซึ่งคุณอ๊อฟเนี่ยคาดว่าที่นายจ้างเขาเบี้ยวค่าแรง
มาจากที่รู้ว่าตัวคุณอ๊อฟกับเพื่อนกำลังจะกลับไทย
ก็เลยจงใจว่าไม่จ่ายเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ทำงานอยู่ต่อแล้วไงคะ
เราเลยวีดีโอคอลไปถามเรื่องนี้กับคุณอ๊อฟวรวุฒิค่ะ
คุณอ๊อฟบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ ที่อิสราเอลจริงผมก็ ทำงานมาสัก พัก นึงแล้วนะ ครับผมว่า จะว่า จะ เสริมให
สี่ปีเก้าเดือนแล้ว พื้นที่ล่ะคุณอ๊อฟอันดับแรกถามถึงความปลอดภัยก่อน
เอาจริงผมปลอดภัยดีเพราะว่าอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าสักสามสิบโลได้
จริงตามสัญญาของผมนะต้องอยู่ที่นี่นะห้าปีสามเดือน
ตอนนี้ผมอยู่สี่ปีเก้าเดือนยังเหลือเวลาอยู่
แต่ผมไม่เอาละกลับก่อนครบกำหนดดีกว่าเพราะว่าเอาตรงนะพี่
ผมก็ไม่มั่นใจในสถานการณ์เลยพอมันเกิดการโจมตีแบบนี้
แรงงานไทยทยอยเดินทางกลับแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยขาดแคลนแล้วแหละ
จนมีการเพิ่มเงินค่าจ้างเขาจะได้จูงใจไงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อ
อะพี่ปกตินะถ้าเกิดว่าผมอะได้อันนี้ผมตีเป็นเงินไทยเลยนะ
วันหนึ่งผมทำงานที่เนี่ยคิดเป็นเงินไทยอะผมได้ค่าจ้างวันละพันห้า
แต่ว่านายจ้างเขาเพิ่มให้เกือบสามเท่าวันหนึ่งผมได้แบบ สามพันห้าร้อย แบบนี้มันเยอะนะ
ถ้าเกิดว่าได้ตังค์ก้อนนี้ไปนี่ผมตั้งหลักได้เลยแหละแต่ไม่เอาอะเพื่อแลกกับความปลอดภัยครับ
มันก็พูดถึงว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัว คือประเด็นคือเงินอะเงินมันจูงใจเรา
พันห้าวันละกี่ร้อยอย่างเงี้ยครับโอกาสไม่ค่อยได้มีครับพี่ แต่ทางบ้านก็แบบเออกลับมาก่อนกลับมาก่อนเงี้ยครับ
กลับไปตั้งหลักก่อนเนาะพี่เนาะ อืม ครับ
นี่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคุณอ๊อฟ เล่าต่ออีกว่าครับผมน่า จะ
ไม่ใช่แค่แรงงานไทยที่จะกลับแล้วก็โดนเบี้ยวนะ
แรงงานที่อยู่ต่อก็โดนเบี้ยวด้วยเหมือนกัน

คิดว่านายจ้างเขาอาจจะหาเงินมาจ่ายไม่ทันมั้ง

เพราะว่าเอาตรงผมก็ไม่มั่นใจว่าจะได้เพราะขนาดเงินค่าจ้างที่ยังไงผมต้องได้ยังค้างจ่ายอยู่เลย
แล้วเงินค่าชดเชยจากนายจ้างก่อนเดินทางกลับล่ะ
ผมจะได้ไหมเนี่ยก็เลยอยากให้ช่วยประสานเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ